เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ซีเรียกันหน่อยนะคะเพราะว่า
ระยะไม่นานมานี้เนี่ยมีคนแชร์ภาพเป็นเด็กน้อย

เขาคือหนึ่งในคนที่โดนลูกหลงจากสงครามกลางเมืองของซีเรียนะคะ

เป็นชาวซีเรียวัยห้าขวบเท่านั้นเองเนี่ย
ภาพนี้แหละค่ะที่ถูกแชร์ต่อไป
น้องนั่งแบบเด็กคุณคือไร้เดียงสา

ภาพนี้ถูกแชร์โดยกลุ่มเคลื่อนไหวในซีเรียนะคะ
เขาเอามาเผยแพร่แล้วก็ถูกแชร์ต่อกันมาในโลกออนไลน์เยอะมาก
หลายคนเห็นก็ทั้งเศร้าใจแล้วก็สะเทือนใจ

นำตัวหนูน้อยอิมรานออกมาจากใต้ซากปรักหักพังค่ะ

ทั้งพ่อแม่แล้วก็พี่น้องอีกสามคนของหนูน้อยคนนี้เนี่ย
เชื่อว่าน่าจะรอดชีวิตแหละแต่ว่ายังไม่เจอว่าอยู่ที่ไหน

คือตอนนี้รัสเซียเขาไปผูกมิตรกันกับทางอิราณ

แล้วก็มาเรียกว่านี่แหละค่ะปราบปรามเรื่องของสงครามกลางเมือง
เรื่องของกระบดภายในประเทศซีเรียเองเนี่ยนะคะ
เคยเป็นเมืองศูนย์กลางทางการค้าและอุตสาหกรรมของประเทศ
คนเยอะเป็นย่านธุรกิจเลยก็ว่าได้
แต่ตอนนี้เหลือเป็นสมรภูมิรบแบบนี้ค่ะ
และการสู้รบยังคงรุนแรงต่อเนื่อง

บินออกจากฐานทัพในรัสเซียแล้วก็อิหร่านอย่างต่อเนื่อง
โจมตีทางอากาศกวาดล้างทั้งกลุ่มไอซิสในซีเรีย
รวมถึงมีกลุ่มกระบดในซีเรียด้วย

พร้อมที่จะยุติการโจมตีและปฏิบัติการทางทหารทุกอย่าง

เข้าไปช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในซีเรีย
ตามคำเรียกร้องของนายสเตฟานเดอร์มิสตุรา
เพราะว่าอย่างที่บอกคนที่โดนลูกหลงเนี่ย

สนใจพวกเขาเหมือนที่สนใจโปเกมอนโปบ้างได้ไหม
สะเทือนใจสลด ใจจริงๆนะฮะ โอ้โฮ อืม